ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของการคิดคำนวณบัญชีรายชื่อ
สอสอหน่อยแล้วกันนะฮะตกลงจะใช้สูตรไหนอะไรยังไงกันแน่
กรกตก็ยังไม่ได้ฟันทงพักการเมืองก็เรียกร้อง

วันนี้ครับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
นายประพันธ์นายโกวิทซึ่งเป็นอดีตกรรมการร่าง
รัฐธรรมนูลและอดีตกรกตด้วย
กรกตได้เชิญนายประพันธ์มานะฮะ
นายประพันธ์บอกว่าสูตรการคิดคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
มีเพียงสูตรเดียวที่กำหนดไว้ในการยกร่างกฎหมายลูก
ด้วยการเลือกตั้งสอสอและตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล
คือต้องให้เสียงของประชาชนทุกเสียงมีความหมาย
ดังนั้นต้องใช้สูตรในการคิดคำนวณที่มีอยู่เพียงแค่สูตรเดียวเท่านั้น
ตารางการคิดไม่ได้เพิ่งมาคิดตอนนี้
ในส่วนของกรรมการร่างแล้วก็รวมทั้งร่างต่างๆที่เสนอมาเนี่ยมีการเสนอมา
วิธีคิดเนี่ยมีการเสนอมา
มีตารางการคิดเสนอมาตั้งแต่ในชั้น ของคณะกรรมการ

มีหมดแล้วนะฮะอยู่ที่สภามีหมดแล้ว
ว่าคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อมียังไงนะฮะ
มีอันเดียวฮะอยู่ที่สภามีอันเดียว
ก็ไม่ก็เรียนอย่างนี้แล้วกันว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสูตรการคำนวณ
ที่มีการพิจารณาในคณะกรรมาธิการ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส

เนี่ยเดี๋ยวต้องลองรอฟังกรกตชุดปัจจุบันว่า
ใช่ค่ะว่าสูตรไหนไอ้สูตรเดียวเนี่ยใช่
แต่อาจจะเป็นสูตรที่แม้จะเป็นพักเล็กแล้วไม่ได้เสียงสอสออะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้สอสอเพิ่งจะมีเลยแต่เขาก็จำเป็นจะต้องมีเพราะมีคนเลือกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ค่ะเพราะว่าทุกภาคการเมืองอยากรู้ไงว่าได้สอสอกี่ที่นั่งอะปาร์ตี้ลิสต์อะนะคะ

ใช่ค่ะจะได้จัดรัฐบาลให้เขาถูกใช่ไหมคะ